ไปดูเรื่องราวหลอนกันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับเงาปริศนาที่ปรากฏในคลิป

ให้มาดูสองเรื่องด้วยกันมีอะไรบ้าง

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหลอน
เกี่ยวกับแขนและเงาปริศนา
ที่หลายคนเห็นแล้วต้องขนหัวลุก

โผร่วมเฟรมภาพถ่ายพระใหม่
เฮ้ยขนลุกมือคนชัดมาก
เป็นคลิปของผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่ง
โพสต์คลิปภาพถ่ายแขนปริศนา

คือในภาพถ่ายกันอยู่สี่คน
และสังเกตตรงแขนของคนที่ยกโทรศัพท์ถ่ายภาพ

ลักษณะกำลังเกี่ยวคล้องแขนอยู่
งานนี้ทำเอาเจ้าของภาพต่างตกใจ
และขนหัวลุกเมื่อกลับมาเปิดรูปดู
ซึ่งหลายคนที่ผ่านมาเห็นคลิปภาพถ่ายนี้
ต่างก็บอกว่าในภาพอาจจะเป็นคนอยู่ด้านหลัง
เพราะเหมือนมีหัวของเด็กอยู่ด้านหลังพระ
ส่วนเจ้าของภาพก็ตอบว่า
ตอนถ่ายมีกันแค่สี่คน
เป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครอยู่ด้านหลัง
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุก
เมื่อลูกน้องถ่ายภาพตอนทำงานส่งให้หัวหน้า
แต่ดันถ่ายติดชายปริศนายืนอยู่ด้านบนตู้คอนเทนเนอร์

แต่พอถามไปถามมามันไม่ใช่
มันเป็นอย่างอื่นขนหัวลุกเลย
ภาพนี้มีผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่ง
นำมาโพสต์เป็นภาพถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ตอนกลางดึก
แล้วบนตู้มีชายปริศนายืนอยู่
ยิ่งซูมดูใกล้ยิ่งขนลุก
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของภาพคุณเอกราชโกศล
อายุ สามสิบ ปีเล่าบอกว่า
วันที่ถ่ายภาพนี้เป็นวันที่สามมิถุนายน

พี่ชายที่รู้จักกันได้ให้ลูกน้องที่เข้าเวรทำงาน
ไปปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์
ที่อยู่บริเวณในพื้นที่ตำบลบึง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งปกติเวลาไปตรวจตู้ลูกน้องจะไปกันเป็นคู่
แล้วต้องถ่ายรูปมาเพื่อเป็นหลักฐาน
จากนั้นก็ส่งรูปมาให้หัวหน้างาน
พอพี่ชายตนได้เห็นรูปก็รู้สึกแปลกใจ
เพราะเห็นเหมือนมีผู้ชายยืนอยู่บนตู้
จึงซูมรูปภาพดูชัด
ก็เป็นภาพชายคนหนึ่งมีเงาดำกำลังจ้องมา
พี่ชายจึงถามลูกน้องที่ส่งภาพมาให้ว่า
มีคนยืนอยู่ด้านบนตู้หรือเปล่า
ลูกน้องรีบเงยหน้าขึ้นไปดู
ปรากฏว่าไม่มีใครเลย
จึงพากันรีบวิ่งหนีออกมา
ผมดูที่แรกผมว่าก็ไม่ใช่นะ

ใครดูก็แบบขนลุกนะพี่

แล้วก็ตรงแขนมีผมดูมีแขนมีเลือดด้วยข้างขวา
ทุกคนที่ได้ดูภาพส่วนใหญ่เชื่อว่า
ชายที่อยู่ในภาพน่าจะเป็นคนงานกัมพูชา
ที่เสียชีวิตเพราะถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับร่าง

โดยจุดที่ถ่ายรูปแล้วติดภาพหลอนนั้น
ข้างหลังเป็นที่อยู่ของเพื่อนผู้ตาย
ที่ก่อนเสียชีวิตผู้ตายมักจะมาที่นี่ตลอด
คาดว่าน่าจะเป็นคนงานกัมพูชาที่เสียชีวิต
ซึ่งหลังจากเจอภาพเงาดำปริศนาน่ากลัว
ทุกคนจึงพากันไปทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย

จะได้ไม่มาหลอกหลอนกันแบบนี้อีก

แต่ข่าวนี้เอาจริงเล่าแล้วหล่อนจริงนะ
คนลุกจริงเพราะภาพมันค่อนข้างจะ

ค่ะเอาแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ที่เอามานำเสนอนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ